นายกเดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
ก่อนเดินทาง ตอนเช้าก็มาที่ไทยรัฐ แล้วไปประชุมคอรมอ.
ประชุมคอรมอนัดเมื่อวานเนี่ย เคาะเรื่องสำคัญสำคัญที่เรารออยู่
ให้มันเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจน หลายเรื่อง
หนึ่ง เรื่องลดราคาค่าไฟ ถึงแม้ว่าเราจะรู้รู้อยู่แล้ว
แต่เอาอีกทีนึงให้มันชัดเจน ว่าตกลงเขาจะลดจาก เดิมเนี่ย
ที่ลงมติกันไว้ก่อนรัฐบาลนี้มาเนี่ยสี่บาทสี่สิบห้าสตังค์ต่อหน่วย
แล้วลดลงมาเหลือสี่บาทสิบสตางค์ต่อหน่วย
แต่นายก บอกบนเวทีของไทยรัฐเมื่อวานว่า
น่าจะลดมากกว่านั้น แล้วก็จริงเลยครับ เพราะวันนี้ก็มีหัวข่าวเคาะค่าไฟเหลือหน่วยละสามบาทเก้าสิบเก้าสตังค์
ดีเดย์เริ่มยี่ เริ่มกันยาถึงธันวา แล้วก็ยังบอกว่านี่ ราคาที่ลดเนี่ย ลดมากกว่าที่เอกชนขอซะอีกนะ
ถัดมาเรื่องราคาน้ำมัน ดีเซลนะก็จบแล้วว่าจะอั้นไว้ไม่เกินสามสิบบาทเอาแล้วเบนซินล่ะ
เบนซินก็มีหัวข่าวว่า จะหั่นราคาเบนซินให้เป็นของขวัญปีใหม่ด้วย ให้เป็นของขวัญปีใหม่ด้วย
ก็แปลว่า ก่อนถึงปีใหม่ จะได้ใช้ราคาเบนซินใหม่แต่ว่าราคาเบนซินเนี่ย
อย่าเพิ่งไปคาดค้านว่าจะลดยังไง เพราะองค์ประกอบมันลึกลับซับซ้อนมากกว่าราคาดีเซลเยอะ
มันมีหลายเรื่องที่เกี่ยวข้อง ให้เวลาเขาไป ไป ไปแก้ไขปัญหา
แต่ว่าการลดเนี่ย น่าจะลดเป็นบางกลุ่มบางส่วน เช่นลดให้กลุ่มเปราะบางก่อน
อาชีพอะไรบ้างเหรอที่เป็นกลุ่มเปราะบางก็
ก็คือ หนึ่งวินมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์ทั้งหลาย
นี่รายได้เขาชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือแท็กซี่ มีไหมแท็กซี่ที่ยัง เติมเบนซินอยู่ก็จะได้ประโยชน์
ที่บอกว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่แปลว่าต้องลดลงมาก่อนปีใหม่แน่นอน
อันนี้ให้คอย เอาถัดมาเรื่องรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
ที่เป็นข้อตกลงกันแล้วเนี่ย ดูรายละเอียดจากปลัดกระทรวงคมนาคม
คุณชยทัน พรหมศร ท่านพูดถึงการประชุมเกี่ยวกับนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ตลอดสาย
ประชุมกับใครมั่งล่ะครับ ประชุมกับการรถไฟประชุมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน
ประชุมกันแล้วก็บอกว่า
รถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงรังสิตตลิ่งชัน สายสีม่วงช่วงเตาปูนคลองบางไผ่
บาทตลอดสายสองสายนี้นำร่องก่อน เพราะว่ารัฐลงทุน
เบื้องต้นเนี่ยไม่ติดขัดอะไร แต่จะคุยกันเรื่องทางเทคนิค
อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนสายสีแดง
สายสีแดงเนี่ยจะต้องนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของบอร์ดการรถไฟ
วันที่ยี่สิบเอ็ดมะลืนนี้ สายสีม่วง บอด
จะพิจารณานุมัติในหลักการ ยี่สิบแปด กันยา
จากนั้นทั้งสองหน่วยงานจะสรุปเรื่องมาที่กระทรวงคมนาคม
นี่ ฉะนั้น เมื่อต้องจ่ายแค่ยี่สิบบาทตลอดสายจากเดิมเนี่ย
ต้นทางปลายทางเนี่ยสี่สิบกว่าบาทนะ
ไปกลับก็แปดสิบกว่าบาทนะ
ถ้าสองเที่ยวไปกลับ ลดลงมาได้ เหลือสี่สิบบาท
ได้มีเงินกินอาหารกลางวัน หนึ่งมื้อสบายๆเลยครับ
ที่ลดลงมาจากค่าโดยสาร
อันนี้มันมีความหมายสำหรับคนที่เงินเดือนชักหน้าไม่ถึงหลัง

ถัดมาก็เรื่องค่าแรง
เรื่องค่าแรง คุณสรกลคุณอุ๋ย ถามนายกเมื่อวานว่า
ค่าแรงเนี่ย ถึงปีใหม่เนี่ยจะได้เห็นสี่ร้อยไหม
นายกตอบบอกว่าน่าจะได้เห็น
ถึงไม่รับปากร้อยเปอร์เซ็นต์แต่บอกว่าน่าจะได้เห็น

หมวดของเรื่องของคนรวยที่ทำให้คนรวยสะดุ้งก็มี
เมื่อวานนี้จากเวทีไทยรัฐนี่แหละ
เพราะคุณสรกลถามเรื่องภาษีมรดกที่ยึกยักยืดเยื้อกันมานาน
มีการมีอำนาจที่มองไม่เห็นขัดขวางกันมาเยอะ
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวรื้อภาษีมรดก รับลูกนายก
เรื่องภาษีมรดกเนี่ย
ที่ผ่านมามันยึกยักกันมานาน
เก็บกันอยู่ก็เก็บพอเป็นพิธี
ตัวเลขที่ได้เห็นกันแล้วทุกคนก็หัวเราะกันก็คือว่า
ปีกลายทั้งปีเนี่ยเก็บได้สองร้อยล้านต่อปี

นายกยังพูดบนเวทีเลยว่า
ผมมองว่าเป็นแค่เก็บภาษีเชิงสัญลักษณ์มากไปนิดหนึ่ง
แล้วนายกก็บอกหลักการของภาษีคือ
มีรายได้มาก็ต้องจ่ายภาษี

เมื่อมันเป็นรายได้ก็ต้องจ่ายภาษี
แล้วต้องจ่ายภาษีในเหมาะสม
นี่ อธิบดีกรมสรรพสามิตร

ซึ่งกำลังจะเป็นประหลัดกระทรวงการคลังคนใหม่

ทีนี้ ถัดมา ก็เรื่อง ภาษีที่เข้ามา
เงินได้ที่เข้ามาจากต่างประเทศ
อันนี้ก็มีความสำคัญ

เอาเงินเข้ามาต้องเสียภาษี
จัดระเบียบเงินได้จากต่างประเทศ

กรมสรรพากรได้ออกประกาศคำสั่งให้บุคคล
ซึ่งเป็นผู้อยู่ในประเทศไทยตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคสาม
แห่งประมวลรัศดากรที่มีเงินได้พึงประเมิน
จาก หน้าที่ที่กิจการที่ไปทำในต่างประเทศ
หรือทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ
ที่นำเงินได้เข้ามาในประเทศไทย

ให้บุคคลนั้นมีหน้าที่ต้องนำเงินได้พึงประเมินเหล่านี้
มารวมคำนวณเพื่อภาษีด้วย

และลดความซ้ำซ้อนในการเสียภาษี
สองเรื่องนี้ทั้งภาษีมรดก
แล้วภาษีคนที่ไปทำมาหากินในต่างประเทศและนำเงินเข้ามา
อันนี้ถือว่า เป็นการเริ่มต้นของการอุดความเหลื่อมล้ำ
ลูกคนรวยที่ร่ำรวยด้วยมรดก
ต้องเสียภาษีให้สมน้ำสมเนื้อ
คนที่ไปทำงานต่างประเทศได้รายได้มาเยอะ
เอาเงินเข้ามาคุณก็ต้องเสียภาษี
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่
ที่นายกเศรษฐาจะขับเคลื่อนอย่างจริงจัง
ผมบอกแล้วว่าสองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ทีเดียว

แต่พอจะออกเป็นกฎหมาย มันก็ยึกยักยึกยัก
จนกระทั่งคนนินทาว่าชนชั้นไหนก็ออกกฎหมายเพื่อชนชั้นนั้น
แต่ว่าคราวนี้ผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาเอาจริง
ทีนี้ ขอแถมด้วยเรื่อง นโยบายปราบผู้มีอิทธิพล
ซึ่งนายกก็พูดเมื่อวาน เรื่องซื้อขายตำแหน่งเรื่องปราบผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ท่านมอบให้เรื่องกระทรวงมหาดไทย
ผู้มีอิทธิพลเนี่ย ผมก็ทำข่าวมานานแล้วนะ
ว่าใครบ้างที่เป็นผู้มีอิทธิพล
นี่เห็น กระทรวงมหาดไทยเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาบอกว่าบุคคลที่มีอิทธิพลประกอบไปด้วย
ต่อไปนี้ท่านดูในจอปล่อยเงินกู้นอกระบบ
หัวประมูล หักหัวคิวรถรับจ้างขูดรีดผู้ประกอบการ
ลักลอบขนสินค้าหนีภาษีเปิดบ่อนการพนัน
ลักลอบสินลักลอบค้าประเวณีลักลอบนำคนเข้าออกประเทศโดยผิดกฎหมาย
ล่อลวงแรงงานไปยังต่างประเทศแก๊งต้มตุ๋นนักท่องเที่ยวมือปืนรับจ้าง
รับจ้างทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ใช้กำลังลักลอบค้าอาวุธสงครามปืนเถื่อน
บุกรุกที่ดินสาธารณะทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
เรียกรับผลประโยชน์บนเส้นทางหลวงสาธารณะ ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งหมดสิบหกข้อเนี่ย บอกได้เล
ครับ ว่าเอกชนที่มีอิทธิพลเขาทำเองไม่ได้หรอกถ้าไม่พึ่ง เจ้าหน้าที่รัฐ
หากหัวคิวรถรับจ้างอย่างนี้ใครทำล่ะ ก็คนของรัฐ
ขูดรีดผู้ประกอบการ ก็เจ้าหน้าที่ของรัฐ เปิดบ่อนการพนัน
ถ้าคนของรัฐไม่มีเอี่ยว ไม่รู้เห็นเป็นใจเปิดได้เหรอครับ
ลักลอบค้าประเวณีเนี่ย ถ้าตำรวจที่เกี่ยวข้องไม่รู้เห็นเป็นใจทำได้เหรอครับ
อะไรอีกล่ะ ผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็มีเอี่ยวกับตำรวจ
เรียกรับผลประโยชน์เส้นทางสาธารณะ อันนี้ตำรวจแง่แง่
ฉะนั้นจะเห็นว่า สิบหก ประเภทที่เขาจัดเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย
ตำรวจไปอยู่เบื้องหลังไปมีเอี่ยวกับเขา
ถ้าตำรวจเจ้าหน้าที่ไม่ไปบีเอี่ยวไม่แบ็คอัพให้เขา
ไม่เป็นผู้เป็นผู้มีอิทธิพลไม่ได้หรอกครับ
ฉะนั้นก็เล็งกันให้ดีๆก็แล้วกัน ว่าเวลาจะปราบผู้มีอิทธิพลเนี่ยจะปราบใคร
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ